คุณหนุ่มสรุปกัฟมิวมิวใช่ไหม
สรุปอะไรล่ะผม วันนี้อะ
วันนี้คุณมิวเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าว ถูกไหมครับ อืม
ก็คือออกมาเปิดเผยบอกว่าขอโทษนะฮะที่ทำให้ลำบากใจ
ขอโทษจากใจจริงไม่คิดว่าจะทำให้หลายๆคนนั้นได้รับผลกระทบในวงกว้าง
เจตนาเนี่ยนะฮะก็คือต้องการนำเสนอให้แฟนคลับต่างประเทศได้เห็นว่าประเทศของเราเนี่ยมีมุมสวย
เดินเล่นภายในกรุงเทพใช้เบื้องหลังเป็นมุมต่างภายในกรุงเทพ
หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็ได้ไปดูแล้วก็พบว่ามันคล้ายคลึงกันนะครับ
ยืนยันไม่มีเจตนาที่จะก๊อปปี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มันคล้าย
มิวต้องขอโทษที่เอาชื่อเขามาเกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องของคู่จิ้นในอดีตตอนนี้เขาไม่ขอพูดถึงนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังมุมที่คุณมิวเขาออกมาแถลงหน่อย
ว่าเราไม่ได้มีเจตนาไปก๊อปปี้หรือว่าไม่ได้มีเจตนาไปทำให้มันคล้ายเลยครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หลาย ๆ คนไม่สบายใจ
อันนี้ต้องขอโทษมากต้องขอโทษจริงๆเพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำคลายเลยครับ
หลังจากเห็นแล้วเราเรามีคำอธิบายอะไรยังไงออกมา ต้องบอกว่า ในในตอนที่เราทราบเรื่องตอนแรก ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ
บายหรือว่าขอโทษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เออ
อันนี้ขออนุญาตนะคะว่าในในส่วนของตั้งแต่สามฉบับที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เอ่อในส่วนตรงนี้นะคะขออธิบายเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
หนังสือชี้แจงที่ออกมาทั้งหมดสามฉบับนะคะก็ออกมาโดยทีมงานนะคะ
ออกมาเนื่องจากเกิดความไม่สบายใจจากเหตุการณ์ที่มีคนเข้าใจผิดคิดว่านี่คือการก๊อปปี้ผลงาน
ซึ่งทางทางเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการก๊อปปี้
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ตัดมาช็อตต่อช็อตเนี่ยโอเคมันมีความคล้ายคลึงกันนะคะแต่ถ้ามองกันถึงภาพรวม
จริงๆนะคะมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันมีความยาวอยู่ที่ประมาณห้านาที นะคะอีกเพลงหนึ่งนิด้าก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปดู
ว่าดูแหละแต่จำไม่ได้ว่ากี่นาทีนะคะ ทีนี้ถามว่าเอ่อบนโลกนี้ในความคล้ายคลึงในความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ไหม ทำไม
เนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นอะคุณมดดำว่าไง ฮะ
คือในมุมของทนายนิด้าเนี่ยอันนี้เรื่องอื่นผมยังยังไม่พูดถึงเอาเรื่องของทนายนิด้าที่เขาออกมาพูดเนี่ยถ้าที่จับ ใจความได้เธอพยายามที่จะบอกว่า เรื่องของการที่จะมาก๊อปอะไรเงี้ย มันไม่ผิด เออ
ก็ถ่าย เป็น street ก็คือออกไปยืนถ่ายตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือทนายนิด้าเขาจะพูดออกในมุมนั้นถูกป่ะแล้วก็ไม่ได้มีข้อกฎหมายที่จะมาจำเพาะว่าผิดหรือไปละเมิดลิขสิทธิ์
เพราะไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์ว่าเฟรมนี้เป็นอย่างนี้นะจอดนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณที่เขาพยายามพูดแบบนั้น
อันนี้ในมุมข้อกฎหมายแต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเขาพูดถึงความรู้สึก คือ มันแยกกันนะ เข้าใจเรื่องข้อกฎหมายอันนี้ ค่ะ ของแฟนคลับ ค่ะถูก
อันนี้ผมขอพูดมุมนี้ก่อนนะ เข้าใจเรื่องข้อกฎหมายที่ทนายนิด้าพูด นะแต่ในมุมของความรู้สึกของแฟนคลับเขาเขารักของเขาเขาก็อาจจะมองว่า อืม
ปกป้องศิลปินเขา อ่าเขาก็อาจจะมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ไม่แฟร์กับศิลปินเขาซึ่งใช้แนวคิดของเขาเอง อืม
แล้วบังเอิญว่าบังเอิญว่ามีศิลปินอีกคนนึงเนี่ยกลับเอาไปทำ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกเขาไม่ได้มองถึงเรื่องของข้อกฎหมายว่าจะต้องไปนั่งไล่ฟ้อง อืม ถูก
ผิดอะไร ผมว่าผมว่าผมว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องไม่ได้ไปถึงตรงนั้น เรื่องมันอยู่แค่ว่า ความรู้สึกของของแฟนคลับของแต่ละคนมากกว่า อืม
ถูกไหมเออคืออะอย่างเงี้ยเราดูสิ คือผมขอโทษนะนี่คือคือผมไม่ได้รู้จักทั้งสองคนนะแจฮยอนผมก็เรียนตามตรงผมไม่รู้จักน้องมิวผมก็ไม่ได้รู้จักนะ
ว่าเราใช้ ref เหมือนของเขาเมืองนอกแต่เราก็มาแค่เอามา adapt เป็นเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจ
การเดินแม้กระทั่งสีผม
ล้วงกระเป๋า ก้มลงมาล้วงกระเป๋าแต่ทันทีได้แกก็จะออกไปว่า
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ แกใช้คำว่า ก็ไข่
ชาไข่มุกก็ไม่มีแก้วเดียวในโลกนี่

มันมีอื่นเพลงอื่นที่น้องทางฝั่งของน้องมิวเขาตอบมาอยู่แล้ว
ใช่คือทางฝั่งของมิวเขาก็บอกว่าเขาไปเอา แรงบันดาลใจมาจากเพลง
อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะสี่เพลงนี้นะครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นแรงบันดาลใจในทำ
แต่ว่าในมุมกลับเนี่ยคือคือเพลงที่มันออกมาเนี่ย
โทนสีหรือว่าเฟรม
มันจะ ไปเหมือนกับเพลงของทางฝั่งของแจฮยอนเขา

แต่ในมุมของฝั่งของมิวเขาก็ออกมาขอโทษ
แต่ว่าขอโทษเนี่ยเขาก็พูดในธรรมนองนี้ว่า

ที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่ดี

ฟังหน่อยอะ ออกมาขอโทษตรงตรงนะคะ
พี่มิวมีความคิดเห็นหรือว่าจะออกมาขอโทษอะไรเพิ่มเติมไหมครับ

วันนี้เนี่ยตั้งใจออกมาขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบเลยครับ
เพราะว่า ตั้งแต่ที่พูดไปตอนแรกเลยคือ

แล้วมีคนไม่รู้อีเหน่เยอะไม่รู้อีโหน่อีเหน่เยอะมากๆ

มันทำให้เกิดความขัดแย้งที่มันทำให้
สังคมมันขมุกขมัวแล้วไม่ happy เลย

ในภายภาคหน้าเนี่ยเราจะระวังมากๆ

เพื่อให้ทุกอย่างมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ผมหวังว่าในอนาคตที่พี่ๆมาสัมภาษณ์ผมแบบเนี้ย

มันไม่ได้ไปถึงของเรื่องของข้อกฎหมาย
เพราะผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่าย
เขาก็มีเจตนาที่ดี

เอาพูดตรงตรงเขารักของเขาอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งผม

น้ำแข็งโอ้หิมะนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
วันดีคืนดีไหมโอ้โหมันมาเต็มเลย

มันเป็นแรงบันดาลใจมาจากของพี่หนุ่มเลยนะ

ไอซ์อะไรของเขาเลยก็มันมันก็เรื่องของเขาแต่แต่มันคือการที่แบบ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นแล้วถามว่าเรารู้สึกไหม
แฟนคลับของไอซ์มอนสเตอร์เขาก็จะรู้สึกว่า
อ้าวพี่หนุ่มเขามาทำเลียนแบบพี่หนุ่มว่ะ
โอ้โหไม่เอากูไม่กินของเขาหรอกเนี่ยของพี่หนุ่มดีที่สุด
ก็มีแบบนี้เพราะเขารักไงเขารักในไอซ์มอนสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งมันไม่ได้ไปถึงข้อกฎหมายแต่วันนี้
วันนี้ทนายนิด้าออกมาพูดผมก็เข้าใจในทนายทนายนิด้านะ

ผมก็โทรไปคุยกันมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทนายนิด้าแกก็บอกว่าแกก็ต้องทำตามหน้าที่ของแก

แกก็ต้องคือคือไม่รู้ปกป้องหรือไม่ปกป้องแต่แกต้องทำหน้าที่ของแก

ผมก็โอเคผมเข้าใจเออแต่ว่าในมุมของผมอะ
ผมก็กลับมานั่งทบทวนผมก็มองว่า
เรื่องนี้สุดท้ายมันไม่ได้ไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายหรอก อืม

คือทางแฟนคลับของจายอนเขาแค่ต้องการความรู้สึก
แฟนคลับของมิวเขาก็อาจจะมีมุมมองที่เขารักศิลปินของเขา

ทางแฟนคลับของ จาฮยอนเขาก็มองว่า
ถ้าวันหนึ่งมิวทำมิวสิกออกมาแล้ว

เมื่อก่อนอร่อยเนอะกับต้องสาขาสยามสแควร์ต้อง
เก๋ต้องไปนั่ง

ผมว่าวันนี้ในมุมของมิวน่าจะสุดทางแล้ว ค่ะ
ถูกไหมคือเขาเขาก็ออกมาแถลงแล้วก็
แล้วก็อาจจะขอโทษ

ถูกไหมฮะแล้วก็บอกว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็พยายามจะดูแลความละเอียดให้มากกว่านี้
แน่นอนเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันคงลบออกไปจากความรู้สึกของแฟนคลับของแจฮยอนไม่ได้
ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามันมีเรื่องค้างคาหลายเรื่องซึ่งยังไม่ได้มีการถูกชี้แจง
รวมถึงทนายนิด้าเองก็เข้าใจทนายนิด้าเป็นทนายอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องของมุมมองการวาง position ของภาพ อืม
ถูกป่ะรถเมย์เข้าใจใช่ไหม การวาง position ของภาพในเวลาทำงานการถ่ายละครการถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ย ใช่
มันจะมีมันจะมี position ของมันในการวาง ถ่าย ครึ่งครึ่งศีรษะ ถ่ายครึ่งหน้ากว้างเท่าไหร่ อ่ากว้างเห็น อะไร
องศาของการมองการก้มการทุกอย่างเป็น position ของการทำงานทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ในข้อกฎหมายหรอก แต่มันอยู่ใน อืม
โอเคนะแล้วก็ถ้าเกิดพี่พูดอะไรไปแล้วอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่ดี
ไม่หรอกคือจริงไม่อยากให้ทะเลาะกันแต่เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับทั้งสองคน ใช่
คือศิลปินของใครเขาก็รักของเขาอะก็ไม่อยากให้อีกฝั่งหนึ่งมาว่ามิว
ฝั่งของเจฮยอนเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาอะ
คือจายอนเขาอุตส่าห์คิดของเขามาแล้วอยู่ดีมันมีแบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนที่เขารัก
ทางฝั่งของมิวรู้สึกว่าก็ฉันก็มันไม่เหมือนนะ อะไรอย่างนี้
ผมก็เอาไว้เดี๋ยวขอไปเรียนรู้ให้มากกว่านี้หน่อยละกัน
แล้วก็หลายคนพยายามบอกว่าเอ๊ะอยากให้เอามิวมาออกรายการโหนกระแส
ยินดีนะครับถ้าเกิดจะมาอยู่ที่ว่าทางค่ายจะให้มาหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดจะมาก็ยินดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้คนติดต่อไป
แต่ไม่รู้จะมาไหมนะเผื่อมาชี้แจงกันนะครับ
โอเค อยากแค่มิวครับไม่อยากได้คนอื่นหรอพี่รายการพี่
ภาษาเกาหลีมีล่ามได้เอาเลย หรือไม่

คุณแม่อยู่นะคุณชมว่าคุณดาด้าทำหน้าที่แทนคุณมดดำได้ดีมาก
ใช่ไหมดีใช่ไหมวันนี้เอานุ้ยสุจิราไปช่วย